พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับการล่องเรือสำราญเป็นการท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าล่าสุดครับมีบริษัทเดินเรือสำราญจากยุโรปเข้ามาเดินเรือที่ประเทศไทย
ใช้ท่ามเรือแหลมชะบังเป็นจุดจอดเรือประจำซึ่งคาดว่าจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวทางน้ำได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
กลุ่มบริษัทผู้ให้บริการท่องเที่ยวและเดินเรือสำราญสัญชาติอิตาลี
เป็นเรือขนาด ห้าพันสองร้อย ตัน และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน
สำหรับภายในเรือนะคะ จะเป็นการตกแต่งแบบอิตาลีร่วมสมัยค่ะ
ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแล้วก็หรูหรา
ซึ่งนอกจากนี้ก็จะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ให้ผู้ที่มาขึ้นเรือนะคะ
สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอดทริปของการเดินทางเลยค่ะ
ภายในเรือมีห้องพักจำนวน เก้าร้อยหกสิบสี่ ห้อง
มีสระว่ายน้ำ สปา ห้องประชุม และร้านค้าต่างๆ คอยบริการอยู่ตลอด
เพื่อขยายเส้นทางการเดินเรือเข้ามาในบริเวณอ่าวไทย This is uh, Costa Victoria is the first time to uh, embark the port, uh, embark the, the uh, port in Laem Chabang. So we believe that uh, Thai market is a very potential market uh, as a source market. So this is the first time we deploy the ship to test the market. I think
โดยเริ่มจากประเทศสิงคโปร์มายังเกาะสมุยและมาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบัง
เส้นทางที่ สอง เริ่มจากท่าเรือแหลมฉบังไปยังประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม เกาะสมุย

ส่วนเส้นทางที่ สาม จากท่าเรือแหลมฉบังไปยังกัมพูชา และไปสิ้นสุดที่หนานซาประเทศจีนค่ะ
สำหรับค่าโดยสารในเส้นทางท่องเที่ยวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงสี่ร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อคน
หรือประมาณ หกพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนค่ะ
การท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย
แต่เมื่อเปิดเส้นทางเดินเรือนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นอย่างดี
โดยทริปนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยร้อยละแปดสิบของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
เราทำเรือตัวนี้ตั้งแต่ไปโฮมพอร์ตที่สิงคโปร์
การตอบรับมาเนี่ย สามสี่ ปีที่ผ่านมามันมี volume ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
แล้วทีนี้เป็นปีแรกที่เราอยากจะลองดูว่าเอ๊ะทำแหลมฉบังเนี่ยโฮมพอร์ตที่นี่

ปรากฏว่าตอบรับดีมากนะคะภายในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ย
เราสามารถขายได้ถึงเกือบค่อนลำ
ซึ่งน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าตลาดเรือตรงนี้มันมี

ผู้บริหารคาดว่าโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเล
ด้วยเรือสำราญในประเทศไทยตามนโยบายของรัฐบาล

ผลักดันให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางน้ำของ อาเซียน It's a great honor uh, to be part of the ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน